แข่งขันที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมากไทยรัฐทีวีนั้นยิงสดนะครับทุกคู่ของการแข่งขันในผ่านช่องทาง YouTube ของไทยรัฐแล้วก็ Facebook นะครับผมฝากไว้ด้วยแล้วลาไปเลยสวัสดีครับ
อันดับที่ห้า เริ่มกันที่อันดับที่ ห้า ครับ จากจังหวะที่นนทพันธ์โพพืชส่งบอลให้กับสุพจน์มากรัก ต่อด้วยอัมพลศรีระแก้ว ธนากรใจเวช
ก่อนที่อำพลจะเปิดไปเสาสองให้นนทพันธ์วิ่งเข้ามายิง
จังหวะที่ณัฐวัฒน์ลักษณะโต ดึงจังหวะรอให้กิติพงษ์โพชัย เติมขึ้นมารับบอล
ก่อนจะหลุดเข้าไปยิงจิ้มฉีดยาส่งบอลเข้าเสาไกล

ประตูสุดสวยอันดับนี้เป็นของเจ้าถิ่นบางกอกซิตี้
ที่แจ็คสันไหลบอลให้ธีรพงษ์จันสกุลวิบูล

ช่วยให้บางกอกเก็บสามแต้มให้รอดตกชั้นได้ในปีนี้สำเร็จ
อันดับที่สอง

อันดับที่สองเป็นลูกประตูหนึ่งต่อศูนย์ของราชนาวี
จากจังหวะเตะมุมเปิดมาให้ซ้ายสังหาร
อย่างเจษฎาชูเดชเข้ามาซัดเต็มบอล
บอลเสียบเสาสองเข้าไปอย่างสวยงามครับ
อันดับที่หนึ่ง

ปิดท้ายที่ลูกยิงซ้ายเท้าระเบิดจากกรมทางหลวง
ภาสกรสกลวารีเปิดบอลเตะมุมมาให้ธีรพัฒน์อาจเดช

บอลพุ่งเข้าสามเหลี่ยมไปอย่างสวยงาม
ก่อนจบเกมเสมอกันหนึ่งต่อหนึ่ง
และนี่ก็เป็น ห้า ลูกยิงประจำสัปดาห์นี้ครับ